ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ก็นอนไปได้สักพักหนึ่ง
ผมฝันเห็นช้างเท่ากับตึกสามชั้นเป็นสีทอง
สูงใหญ่มีหลายมือมาเลยครับ
แล้วก็ถ้าลำเป็นแบบนี้
ตัวผมเนี่ยในความรู้สึกผมลุกขึ้นมาบนที่นอนนะครับ
แล้วผมก็ไล่ลำอะไรท่าแบบเป็นแบบอะไรอย่างนี้
ไปสักพักนึงอะจนจนจรเนี่ยเขามามองแล้วก็สะกิด
เฮ้ยทำอะไรบ้าป่ะมาเต้นมาลำตอนดึกดื่น
ผมก็ตกกระใจมันเกิดอะไรขึ้น
คุณไม่รู้สึกตัวเอง คอนโทรไม่ได้

แต่รู้ว่าตัวเองลำเป็นท่านี้ท่าลำแล้วก็ท่าแบบ บัดงวง
เดี๋ยวเราจะไปถามคุณจรเพื่อน เขาหน่อยว่า เหตุการณ์วัน นั้นเป็นยังไงคุณจรผู้ที่อยู่ด้วยกัน

คือผมหลับตื่นครับผมนอนหลับยาก

เขาลำลำแล้วเขาทำอย่างเงี้ยครับ
เหมือนว่าสะบัดเขาเรียกสะบัดงวงฮะ
คุณรู้ไหมว่าเขาไปปักทูบมาคุณรู้ไหมฮะ

เพื่อนคุณเนี่ยลุกขึ้นมาก็โทนี่เนี่ย
ปัดโอ้โหเป็นงวงเป็นงาเต้น

ประมาณอยู่มาสักสองนาทีสามนาทีครับ
ผมถึงบอกเขาโจนี่ตื่นตื่นตื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาตื่นครับ แล้วเขาตื่นไหม
แล้วเขาก็งงตัวเองว่าอะไรอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่า สิ่ง
ที่เราไม่เชื่อนั่นแหละกำลังมาผมพูดเขาเนี้ย ทำไมคุณถึงบอกว่าสิ่งที่เราไม่เชื่อกำลังจะมา ครับผมผมผมมีพระพ่อศิวะอยู่แล้วครับเพราะผมนับถือท่านอยู่แล้วคือผมรู้ได้
ว่าเพื่อนผมเนี่ยมีอะไรมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในตัว

ครั้งอื่นอ๋อครั้งอื่นมีมีอยู่ครั้งหนึ่ง
คือผมพาเขาไปครอบเศียร

ซึ่งผมผมเกิดมาผมไม่เคยเป็นเลยไงครับ
แต่อยู่ดีผมพูดภาษาเทพกับเขาเฉยเลย

แล้วก็นอนจนไปถึงที่ทำงาน

เท่ากับตึกสามชั้นตัวใหญ่มากเลยสีทอง

บอกพระพิคเนธอะไรพี่เขาบอกว่านั่นแหละพระพิคเนธ
เพราะว่าโทนี่ทำงานเกี่ยวกับศิลปะศิลปินเนี่ย
ต้องมีครูบาอาจารย์คุ้มถึงจะเจริญ
ตอนนั้นบอกว่าให้ไปหาเช่าดูแต่ว่าผมก็ไม่เชื่อผม

มีด้วยเหรอช้างสีทองตัวใหญ่แล้วก็มีหลายมือเต็มสง่ามาก
ก่อนหน้านั้นเคยเห็นองค์พระพิฆเนศมาก่อนไหม

ไม่เคยเห็นพระพิคเนธไม่รู้จักพระพิคเนธด้วย

หลังจากที่คุณฝันมาเล่าให้ทางพี่คุณฟัง
พี่คุณบอกให้ไปหาองค์พระพิคเนธมาติดตัวไว้

ก็ไปเจอโดยบังเอิญหลังจากวันนั้นเป็นวันหยุด

ก็ ไปเดินปุ๊บ

ปางที่เราเห็นคล้ายๆในความฝันเนี่ย

ความรู้สึกเหมือนโดนใจว่าชอบอะ
ก็เลยขอบูชาตรงนั้นมา

ดีกว่าองค์นั้นยังอยู่เอามาด้วยไหมฮะ อ๋อยังอยู่ ก็คือองค์ที่คุณมดดำขอดูตอนแรกอะนะฮะ ครับผม ใช่ ตอนนั้นบูชามาเท่าไหร่
น่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาทนะ

ก็ไปเจอพี่เจพี่เจเขาก็ปุ๊บไปกับจรนะฮะก็พี่เจก็รับเลย
ตอนนั้นก็ยังไม่คิดฮะ ไม่เอะใจ ก็ยังไม่คิดอีก
จนมาเต้นจนพี่เจอะไรเสร็จปุ๊บก็มาทำงานตามปกติอีก
ก็เลยอะลองดูก็เขาเอาเทปมาให้ฟังตอนนั้นเป็นเทปเราก็ฝึก
คุณโคสิต เขาบอกว่าเอจะเอาสองคนนี้เต้นด้วยไหม
ถ้าเอาเต้นด้วยแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เขาหนึ่งบาท
บาทคือแดนเซอร์จริงจะไม่ได้ค่าเปอร์เซ็นเทป
แล้วให้ผมขึ้นหน้าปกเหมือนศิลปินเลยเหมือนเป็นศิลปินคนหนึ่งเลยฮะ
เพราะมีการเซ็นสัญญาด้วยแล้วได้ม้วนหนึ่งหนึ่งบาท
ตอนนั้นขายได้ ล้านกับม้วนลองนึกเอาฮะ
คุณได้ล้านกว่าบาท ล้านกว่าบาทแบ่งกับจรฮะ
เราก็ตอนนั้นก็พอได้ชื่อเสียงได้อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
เราไม่รู้เราก็สำมะเลเทเมาแบบกินเที่ยว
คุณยังทำชีวิตสำมะเลเทเมาอีกด้วย ยังไงฮะ ครับ ก็
ต่อวันเงินใช้ไม่ทันผมไม่ฝากธนาคารผมใช้เงินเต็มสตรีมเลยฮะ
ก็กินเที่ยวเมาดื่ม ผู้หญิงอะไรทุกอย่างก็คือเราก็ตอนนั้นไม่ได้คิด

ใช่ก็ใช้ชีวิตบอกโอ้โหจากเด็กบ้านนอกแล้วไม่เคยมีชื่อเสียง
เราก็ถือว่าโอ้โหเราลืมตัว ชื่อเสียงมันมารุมเร้าเราจนแบบสำเร็จเทเมา
แล้วก็ไปรู้จักกับแฟนที่เป็นคนไต้หวัน ก็ก็คบกัน เจอตอนตอนที่ผมไปเล่นคอนเสิร์ต อืม
แล้วก็นั่นแหละชีวิตตรงนั้นอะ ผมก็ทำผิดอย่างมหันต์คือไป
รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ผมไปโกหกเขานะ
โกทั้งสองคน ว่าผมไม่มีแฟนก็ไปหลอกไปหลอกเขา ไปหลอกเขา
ไปหลอกผู้หญิงคนนี้จนชีวิตตรงนี้แล้ว
เขาไปกินยาฆ่าตัวตาย ครับ เสียชีวิตเลยฮะ อุ้ย เสียชีวิตไหม

แล้วคุณก็มาหลอก มาหลอกคนไทย

ผมก็บอกคนไต้หวันว่าผมอยู่ที่นี่ไม่มีใคร

ใช่ การตายของผู้หญิงคนนั้น
คุณเองก็จิตตกพอสมควร
คิดสั้นถึงจะฆ่าตัวตายเลย
คือตอนนั้นมันมันโดน

แล้วจิตตรงนั้นมันเหมือนมีอะไรมาแทรก

แฟนคนไทยก็ก่อนที่เสียชีวิตเขาก็มาหาผมบอกว่า
เขาจะขอเจอผมเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็ขอเงินห้าพันบาท

เขาก็ฆ่าตัวตายตอนกลางคืนแม่ก็ โทรมาคืน นั้นเลย

ทำให้ผมชีวิตแย่เลยช่วงนั้นนะครับเหมือนจิตตกแล้วก็ไม่มีสมาธิทำงาน
ร้อนลนอย่าฆ่าตัวตาย แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว
ครับคือตอนที่เขาตายใหม่เนี่ยผมแย่มากเลยผมนอน ผมนอนตอนนั้นผมเอาจรมานอนเป็นเพื่อน
ผมฝันในฝันเขามาหาผม แล้วก็ลงจากรถนะฮะเขามาฝักมือเรียกผม
ฝักมือบอกมาอยู่ด้วยกันแต่ความรู้สึกผมก็รู้ว่าน่าไป น่าไปอยู่แต่ว่าผมก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ถึงเวลา
เขาก็โมโหนะขึ้นรถไปเลยนะฮะในความฝันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา

ฝันนี้บ่อยมากเขาจะมาเอาชีวิตตลอดมีวันหนึ่งเพื่อนชื่อหนุ่มตอนนี้บวชตลอดชีวิตไปแล้ว
มานอนแล้วพาแฟนมานอนแล้วก็แฟนอยู่ดีร้องกรีดร้องดังดังห้องนะฮะ
แฟนเขาตื่นมาเขาบอกว่าเขาเห็น ร่าง ผู้หญิงดำๆทะมึนเป็นเงาครอบตัวผมอยู่ฮะ
เป็นครอบเงาเขาเขาบอกงั้นเลยยิ่งทำให้ผมภาวะผมก็บอกว่าผมตายแน่
อยู่ไม่ได้แล้วเหมือนเขาจะมีอะไรเอาวิญญาณผมไปอยู่ด้วย
ผมก็ร้องไห้กับจรจรก็บอกนั่งอยู่ข้างบอกจรกูไม่อยู่นะกูขอโทษนะ
กูจะไปแล้ว ร้องห่มร้องไห้ ตัดสินใจครับ วิ่งไป ชั้นแปด
โชคดีไม่รู้อะไรแม่ผมโทรเข้ามา เข้ามาจากต่างประเทศ อืม
โทรเลยบอกแม่ ผมจะตายนะผมบอกเนี่ยผมจะตายแล้วผมทำผู้หญิงเสียชีวิตผมขอโทษนะแม่
แม่เขาก็เลยแบบปอบใจเย็นใจเย็นจรเขาก็ปอบ
ถ้าวันนั้นเขาไม่ได้จรผมดิ่งไปแล้ว ชั้นแปดตายแน่นอน
จำไม่ได้แล้วครับแล้วก็ผมก็นั่งอยู่นั่งกินด้วยกัน
น้ำตาไหลปุ๊บเขาเขาคิดว่าเขาทำไมทำไมเงี้ยแล้วเขาหันไปที
ระเบียงระเบียงเขาอยู่ชั้นแปดเขาจะลงมาโดดชั้นหนึ่ง

เสียใจมากกว่าเดิมหลายเท่าผมบอกเขาอย่างเงี้ย

คุณเลือกที่จะไม่ฆ่าตัวตายแต่ไปบวชแทน
ครับก็แม่เขาแนะนำให้ไปบวช
ก่อนที่ผมไม่บวชผมไปหาร่างทรงอีกที่หนึ่ง
ก็เปิดประตูยังไม่ทันเปิดประตู
เขาบอกว่ามีวิญญาณผู้หญิงติดตามผมมาตลอด
จะมาเอาชีวิตผมอยู่ให้ผมไปบวชที่ใดที่แล้วแต่
บังเอิญแม่เขาแนะนำแม่ผมเขาไปบวชที่วัดเขาสมโพธิบ่อยมาก
เป็นวัดธรรมะเปิดโลกให้กรรมมันออกมาวิบากกรรม
ตอนนั้นก็ตัดสินใจครับ ขับรถโดยที่เราไม่รู้จักวัดเขาสมโพธิ
ไปกับเพื่อนชื่อหนุ่มตลอดชีวิตบวชตลอดชีวิตแล้วตอนนี้
ไปจอดอยู่ที่ ตลาด จะกินข้าวแล้วก็พอดีไปเจอแม่ชี
อยู่วัดนั้นพอดีใช่แล้วก็ถามแม่ชีว่าจะไปไหน
เขาบอกว่าจะไปวัดเขาอุ้ยนั้นผมพอดีผมจะไปพอดีเลย

ก็งงนะฮะแล้วก็เขาก็ขึ้นรถแล้วบอกอ้าวโยมจะมาทำอะไรโอ้
ผมไม่เคยมาบวชพอดีผมบอกตรงเลยแม่ชี
ผมทำผิดมหันผมทำผู้หญิงคนหนึ่ง เสียชีวิต
พอจะลงออกจากจากตลาดจอดจอดจอดจอดจอดจอด ให้ผมลงไปซื้อชุดพราหมณ์ของผู้หญิงเนี่ย
ไปหนึ่งชุดเดี๋ยวแม่ชีก็บอกเขาจะเอาชุดพามเนี้ย
ไปบวชให้ให้ให้ ให้วิญญาณ ให้วิญญาณ อืม
ก็ขับรถไปจนถึงวัดเสร็จปุ๊บแม่ชีเขาก็ไปที่กุฏิก็บอก
แม่ชีเขาก็กวดคาถาลงพระแม่ธรณี
ก็กวดน้ำใหญ่บทใหญ่เลยลงพระแม่ธรณีทั้งสิบหกขึ้นลงไปถึงสุดบาดาลเลยฮะ
ปุ๊บเสร็จแล้วผมก็แยกย้ายเสร็จผมก็ขึ้นไปกราบไห้หลวงพ่อคง
เพราะหลวงพ่อคงท่านเป็นพระอรหันต์ที่วัดเขาสมโพธิท่าน มรณภาพไปร่างกายท่านไม่เน่า
ศักดิ์สิทธิ์มากก็ไปบอกว่าหลวงพ่อครับ ลูกได้ทำผิดมหันต์ของชีวิตเนี่ย
ผมทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งได้เสียชีวิตเพราะการกระทำของผม
ผมมีความรู้สึกผมสำนึกผิดในสิ่งที่ผมทำ
ถ้าเกิดวัดนี้เป็นวัดธรรมะเปิดโลกเปิดสามภพจริงวิญญาณมีจริง
ขอให้มาปรากฏ ให้ผมเจอ ให้ผมมาพูดคุยกับเขา
ขอหลวงพ่อคงช่วยเมตตาลูกหลานคนนี้ลูกหลานทุกข์จนจะตายอยู่แล้ว
เสร็จแล้วผมก็นั่งพอเสร็จแล้วก็นั่งสวดมนต์ ก็นั่งสมาธิ
พอนั่งสวดมนต์จนถึงสามทุ่มสี่ทุ่มก็ไปนอน